มีคนขายลอตเตอรี่กับช่างยนต์ความจริงเขาเป็นเพื่อนกันนะฮะ
นั่งดื่มเหล้าด้วยกันเมาได้ที่ทะเลาะกัน
คนที่เป็นช่างยนต์คว้ามีดจะไล่แทง
นี่ฮะขณะที่คนขายลอตเตอรี่คว้าเหล็กตีเข้าศีรษะเข้าไป

นี่กลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับในพื้นที่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
สอนอสามเศษไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยด้านหน้าถนนตรงด้านหน้าเนี่ยฮะ
อยู่ในซอยลูกหลวงสิบสามเขตดุสิตกรุงเทพ
นี่ตำรวจก็มาแล้วนะฮะหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ก็มาชนะสูตรเบื้องต้นด้วย
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อนายอานุภาพรัตนะชื่อเล่นชื่อกบอายุสามสิบห้าปี
เป็นคนขายลอตเตอรี่อยู่แถวแยกคอกวัวนะฮะ
เสียชีวิตในสภาพถูกของแข็งเนี่ย
ซึ่งเป็นแท่งเหล็กตีเข้าที่ศีรษะ
นี่ของกลางในที่เกิดเหตุนะครับที่เจ้าหน้าที่ เก็บเอาไว้ได้
ส่วนคนก่อเหตุชื่อในวิทย์ในวิทย์เป็นช่างซ่อมรถยนต์นะครับ
ไม่ได้หนีไปไหนฮะ เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไว้ได้นะครับพร้อมกับ
เหล็กที่เป็นเหล็กงัดล้อฮะยาวประมาณหนึ่งฟุตอ่าเขาเป็นช่างยนต์ไง เลยมี
เหล็กงัดล้อเนี่ยเป็นอาวุธไปเลยเนี่ยฮะไปฆ่าเขาตายเลยเนี่ยตก
อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าอย่าง
ฮะส่วนนี้คือในวิทย์นะฮะคนก่อเหตุ บอกว่าทั้งคู่เนี่ยคือคนตาย
กับคนก่อเหตุเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันเมื่อคืนนี้หลังจาก
นั้นก็มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงแล้วในกบผู้ตายที่เป็น
คนขายลอตเตอรี่ ก็ใช้มีดเนี่ยไล่แทงในวิทย์ ก็มีการต่อสู้กัน
เกิดขึ้นไม่รู้ในกบพลาดท่ายังไงนะในวิทย์เนี่ยเอาเหล็กงัดล้อรถ
เนี่ยตีใส่เขาที่ศีรษะจนเสียชีวิตคาที่
และไอ้นี่เมามาจากไหนขี่รถมา ขี่รถมาก็หาว่า หาว่าไอ้เนี่ยไปลงติ๊ก

ด่ามัน กูไม่รู้เรื่องกูไม่เคยเล่นติ๊กต๊อก กูยังไปกูยังไม่แล้วหาโพสต์ด่ามันอันนี้บอกกูก็โพสต์ไม่เป็น อ่า อืมครับ

มึงไฟกูเลยไหมกูยอมเสียแสนก็ถอดสร้อย เสร็จแล้วห้ามันก็มาฟัง แล้วนี่ก็ไอ้ ก็มา มามันกลับมันมา

นี่ฮะที่จุดเกิดเหตุตรงนี้เลยนะครับ
ได้คุยกับเพื่อนที่อยู่ในวงเล่านะฮะชื่อนี่ฮะเอกชัย เอกชัยเนี่ยบอกว่าในกบ
ผู้ตายเนี่ยความจริงเขาเพิ่งพ้นโทษมานะติดคุกมาคดีแทงเพื่อน เพิ่งพ้นโทษมาไม่
นาน ปกติก็ชอบดื่มเหล้า พอเมาแล้วก็หาเรื่องคนอื่น เมื่อคืนนี้นะ
เอกชัยบอกว่าผมนี่ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับวิทย์ ที่เป็นผู้ก่อเหตุ
กับกบที่เป็นผู้ตายรวมถึงภรรยาของกบด้วย ระหว่างนั้นกบเดิน
ไปเข้าห้องน้ำแล้วไปมีเรื่องกับเพื่อนอีกกลุ่มนึงนะ อีกกลุ่ม
นึงเนี่ยเขาตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ใกล้ใกล้กันนะในกบก็พยายามไปหา
เรื่องเขาแล้วเอามีดเนี่ยออกมาไล่แทงฝั่งนั้นเขาด้วยตัวของ
เอกชัยกับวิทย์ก็เลยเข้าไปห้าม แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ กลาย
เป็นว่ากบไม่พอใจหันกลับมาเอามีดไล่แทงวิทย์ฮะ เอกชัยยืนยัน
วิทย์เนี่ยตอนนั้นต้องหลบนะครับก็หลบทันนะตอนถูกแทงไป
ทีนึงยังหลบทันก็เลยไปคว้าแท่งเหล็กที่ใช้งัดล้อเนี่ยไป
เข้าไปที่ศีรษะของในกบค่ะคือตีทีเดียวเขาแบบล้มแน่นิ่ง
ไปเลยเลือดไหลออกมาเต็มไปหมดแล้วก็เสียชีวิตไปเลย ก็คือเพื่อน
กันทั้งนั้นไม่มีใครเลยเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นท้าคนท้าคนนี้
เรื่อง แบบนี้ถ้าเมาแล้วก็นักเลง เราพยายามที่จะห้ามถูกความสามารถแล้ว
ผมพูดเลยถ้ากล้องเห็นจะเห็นหมดเลยทุกอย่าง
คือเอาเอาขึ้นรถแล้วนะคันนี้น่ะคันของมันเนี่ย

คุณสุชาดาก็เลยไปหาเพื่อนอีกวงหนึ่ง

ที่ผู้ตายเขาเดินไปหาเรื่องก่อนเพื่อนจะไปห้ามอะ
นี่ฮะคุณอาทิตย์นะฮะเป็นเพื่อนที่เขาดื่มเหล้าอยู่อีกวงหนึ่งนะครับ
ที่ในกบเนี่ยไปหาเรื่องก่อนจะเกิดเหตุกันเนี่ยนะครับ
อาทิตย์บอกว่าตอนนั้นเขานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนของเขา
อยู่กบเนี่ยมาถึงนะ มาหาเรื่องเพื่อนในวงเล่าที่ชื่อบอย
ยืนยันเหมือนที่คุณป้าเขาเล่าอะเนี่ยกลุ่มพวกนี้เขาบอกไม่มีไม่ได้มี
อารมณ์แต่ก็ไม่เป็นผลอยู่ดีเนี่ยคว้าที่คว้ามีด
มามาวิ่งไล่แทงฮะจนต้องแบบพยายามห้ามกันแล้ววิทย์ก็มาช่วยห้าม
ก่อนที่วิทย์เนี่ยจะถูกไล่แทงก็เลยใช้เหล็กเนี่ยตีใส่เข้าไป

ว่าแล้วก็เข้ามาคุยกับผมว่าเออ เอ๊ มึง จบไหมเขาบอกโหกูจบไปตั้งนานแล้วกบ
เราไปต่างคนทำมาหากินดีกว่า
แล้วก็หันกลับมาหาเรื่องเพื่อนผมอีกคนชื่อบอยจะแทงให้ได้
จนป้าคนที่พี่ปลาหลาเขาเขายกมือไหว้บอกกบกบไปเถอะกลับไปเถอะ
ไม่มีใครอยากมีเรื่องหรอก เพราะมันมันโตมาตั้งแต่เด็ก
เรื่องแบบนี้มันต่างคนต่างทำหากินดีกว่า
เพราะโตแล้วไม่ใช่เด็กแล้วไงครับ
สำหรับผู้ตายนะครับที่ชื่อเล่นชื่อกบเนี่ยชื่อจริงคืออนุภาพรัตนะอายุสามสิบห้าปีเนี่ย
คือจากข้อมูลของชาวบ้านบอกว่าเขาชอบดื่มเหล้านะ
ยิ่งเมาก็ชอบหาเรื่องคนนะครับก็ระรานไปถ้วย
เมื่อสามสี่ปีก่อนเคยมีเรื่องกับน้องของตัวเองมาแล้วนะฮะ
เคยมีเรื่องกับน้องชายตัวเองเหตุการณ์คล้ายกันเลย
นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันอยู่ก็อะไรก็ไม่รู้
แล้วก็เอามีดออกมาแล้วก็มาไล่แทงกันแทงเข้าไปแบบโอ้โหดื้อเลย
น้องชายตอนนั้นแค่บาดเจ็บนะฮะแล้วไปมีเรื่องกับเพื่อนอีกคนนึง
ทีนี้ไปแทงเขาจนติดคุกเพิ่งพ้นโทษออกมา
ไม่มีใครอยากร่วมวงเล่าด้วยเพราะไม่อยากมีเรื่อง
ไม่อยากมีเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง ส่วนผู้ก่อเหตุชื่อในวิทย์นี่
ข้อมูลที่ได้เนี่ยเขาก็เป็นคนเสียงดังแต่ก็ไม่ได้หาเรื่องใครก่อนนะ
แล้วก็พอก่อเหตุแล้วเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่าเขาก็สงสารทั้งคนตาย
ทั้งคนก่อเหตุคือในวิทย์นะนะเพราะคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเรื่องแบบนี้
ทั้งหมดก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันทั้งนั้น
ตำรวจสอนอสามเศษก็คุมตัวในวิทย์ได้นะครับ
เขาไม่ได้หลบหนีไปไหนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อน
ส่วนจะป้องกันตัวหรือไม่อย่างไรก็ต้องต่อสู้คดีกันต่อไป
ส่วนศพในกบตอนนี้รอญาติจากต่างจังหวัดมาติดต่อรับศพนะฮะ
ก็ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนครับ